ถึงเรื่องการเมืองตอนนี้มันกำลังร้อนแรงนะ

อีกหนึ่งคนค่ะที่มักจะออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองก็คือ
ป่าเทพโพงามเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ
แล้วเป็นคนที่ไม่กลัวทัวร์ลงเลยนะ

คือทัวร์มาลงเถอะฉันชินแล้ว
เมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวของเราไปเจอกับป่าเทพและแม่จุ๋มภรรยาคู่ชีวิต
อดถามถึงประเด็นนี้ไม่ได้จริง
อยากรู้ว่าในฐานะที่ป่าเทพเนี่ย
ก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ติดตามการเมืองมาตลอด
ณวันนี้ป่าเทพอยากจะได้นายกแบบไหน
หลายคนอยากรู้นะลองไปฟังความคิดเห็นของป่าเทพกันหน่อยค่ะ
นายกอะไรก็ที่ที่แบบ เป็นกลางๆที่สุดอะ
แล้วเห็นผลประโยชน์ของประชาชนมากที่สุด
อย่าไปเล่นเป็นพวกเป็นเป็นพรรคอยู่งั้น
ก็ใจเย็นไว้ก็ดี ก็เลือกให้ดีที่สุด
ไม่ใช่ว่าใครก็ได้อะไรอย่างนี้เดี๋ยวมันก็ เลอะเทอะอีก
ป่าเทพเนี่ยเขาฝากให้รัฐบาลใหม่ด้วยนะ
ให้ดูแลเรื่องของปากท้องและเรื่องของการศึกษา
คือเขาอยากจะเห็นลูกหลานคนไทยได้รับการศึกษาที่ดี